คือช่วงแข่งขันกันทำอาหารพื้นบ้านบนโจทย์ของคำว่า
ที่สุดเพื่อพิชิตเงินสนับสนุนชุมชนของเรา

รับเงินไป หนึ่งหมื่น กับช่วงอบต.ขอปรุง
และเมนูที่เราจะทำการแข่งขันกันในวันนี้ก็คือ
เมนูพื้นถิ่นของชาวไทยพวน
เป็นเมนูอะไรครับท่านนายก

ตำเจียวเกาะหวายแซ่บหลายครก

เจียวเมนูท้องถิ่นของชาวไทยภวร
ที่เรียกได้ว่าทุกมื้ออาหารเนี่ย
ทุกบ้านเขาต้องทำรับประทานกัน
ขั้นตอนทำก็ไม่ยากเลยครับ
แค่นำปลาสดมาต้มกับน้ำปลาร้าให้สุก
เผาพริกหยวกเผาหอมแดง
จากนั้นนำมาโขลกรวมกัน
เติมน้ำปลาร้าต้มสุกลงไป
ก็เรียกได้ว่าสำเร็จเสร็จน่ารับประทานแล้วล่ะครับ

เป็นเม็ดเม็ด ลองชิมดูเลยค่ะว่าจะอร่อยสักขนาดไหน อร่อยบ่ เฮ้ยอร่อยเว้ย โอ้ อ้ำ เชื่อแล้วล่ะครับว่าตำเจียวเนี่ยน่าจะอร่อยจริงๆเฮ้ยแต่ใจเย็น
ลิงรับรองได้ว่าวันนี้เนี่ยพี่ลิงจะได้รับประทานตำเจียวอย่างหนำใจไปเลยล่ะเพราะการแข่งขันในวันนี้ก็คือตำเจียวเกาะหวายแซ่บหลายครกแม่ กติกาการแข่งขันครับให้ชาวบ้านทั้งสองทีมแข่ง

ภายในเวลาสิบนาที
โดยที่ท่านนายกกับพี่ลิง
จะคอยทำหน้าที่ตรวจสอบว่าตำเจียวครกนั้นเนี่ย
ได้มาตรฐานของตำเจียวเกาะหวายหรือไม่
ถ้าไม่ครับก็จะได้ป้ายกากบาทแบบนี้
ก็ถือว่าครกนั้นเนี่ยจะไม่ถูกนับจำนวนไป
แต่ก่อนที่จะไปแข่งขันกันทำตำเจียว
เราไปพูดคุยกับแม่ทั้งสองทีม
เพื่อเช็คความมั่นใจกันก่อนดีกว่าครับ

คิดว่าเราจะทำตำเจียวเนี่ย

เขายังมีแรงยืนแข่งกับเราไหมครับ?

เหมือนเขาจะยืนไม่ไหวลมพัดเขาก็จะไปซะแล้ว

บวบแก่ไม่ล่วงนะคะ

ถ้ามะม่วงแก่ล่วงนะคะ
อันเนี้ยพอเข้าใจ
แต่งงว่าพูดทำไมเป็นดอกที่สาม

เขาชมแม่ทีมสีส้มครับพี่ลิง

ถ่อมตนหน้าดูเลยนะจ๊ะแม่จ๋า
ไปลองดูทีมบวบบ้างทีมบวบ

ครับผมคุณแม่ทีมบวบสวัสดีครับ

กองเชียร์จะเชียร์ได้สักกี่นาที
ลักษณะลักษณะแค่ชูนิ้วโป้ง

นาซู ยกมือจะไม่ไหว
ตัวแทนสองคนต่อทีมนะครับ
เราจะไปหาครกกัน

ที่จะได้คุณต๊อกไปช่วยเหลือในการค้นหาคร
ใครเป่าสากได้นานที่สุด
ถ้าผมนับปุ๊บ ให้เป่า
เฮ้ยคุณพระช่วยอยู่ก็ล้มลงไปนอน

เหรอเป่าจากอะ

พร้อมหนึ่งสอง

ไม่ใช่นะครับหนึ่ง สองสาม สำลัก ตา สิบ

มาดู มาดูพี่ต๊อก
มาดูด้านทีมสีฟ้า

จะเป่าเลยลมจะใส่แล้ว
แม่ พร้อมนะครับ
สองสาม สา สรุปไปได้ว่าแม่แม่ทีมสีส้มของเรา
จะเป็นทีมที่ได้พี่ต๊อกไปช่วยหาครกครับ

ขึ้นเครื่องติดสปีดไปหาครกกันเลย
ไปแล้วครับแม่ทั้งสองทีม
มุ่งหน้าสู่พื้นที่บ้านเกาะหวาย
เพื่อตามหาครกมาแข่งขันกันทำตำเจียว
ซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยความที่เมนูตำเจียว
เป็นอาหารพื้นถิ่นที่ทุกบ้านต้องรับประทาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกบ้านต้องมีครก
ให้แม่เรายืมไปแข่งขันอย่างแน่นอน
แต่ว่าขนาดครกเนี่ยจะเล็กจะใหญ่
จะได้มากได้น้อยอันนี้ต้องไปลุ้นพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้พี่ต๊อกเดินเข้าไปหาครกที่บ้าน

ไม่ขอเจ้าของ บ้านกันหน่อยเหรอ งั้นผมไป ก่อนแล้วนะครับ
เล่นวิ่งตรงดิ่งเข้าไปในครัวกันซะอย่างนั้น

เพียบเลย อ้าว หกหก ไป หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
โอ้ยหลังแรกก็ได้ไปถึงหกใบเลยล่ะครับเนี่ย
แต่สงสัยจะยังไม่ทันใจพี่ต๊อกเขาล่ะครับเลยบอกคนขับแบบนี้
นะเดี๋ยวผมขับเองนะเดี๋ยวผมขับเอง เราขึ้นรถไหม
จะดีเหรอพี่ต๊อกเฮ้ยอย่าซิ่งมากนะครับเดี๋ยวครกจะตกแตกเอา
มาถึงบ้านหลังนี้ครับจะได้ครกเพิ่มกันอีกกี่ใบกันล่ะเนี่ย
ประทานโทษเข้ามาบุกนะฮะ จะยืมครกไปแข่งขันการทำ ตำเจียวหน่อยฮะ ตำเจียว
มีอยู่หาเอา แต่ต้องหาเอา
ได้ครกเพิ่มอีกแล้วล่ะครับแม่ แบกกัน แทบ เออ ซ้อม
ไม่ไหวเลยล่ะอ้าวไหนลองนับหน่อยสิว่าตอนนี้เนี่ยได้ไปกี่ใบกันแล้ว
ได้กี่ครกแล้วครับพี่ สิบสองแล้ว ได้สิบสองแล้วค่ะ
ยังไม่พอยังไม่พอต้องหาให้ได้มากที่สุด อ้าวไปหาเพิ่มกันต่อเลยครับ
ปีนเลยล่ะครับพี่ต๊อกนัดกับแม่เขาก่อนไหมว่าพี่จะปีนหรือจะให้แม่เปิด
แม่เขาเปิดแล้วพี่ก็ยังปีนให้เอาสักอย่างสิครับแต่ในระหว่างที่ให้พี่ต๊อกตกลงกับแม่เนี่ยตอนนี้เราไปดูทีมสีฟ้ากันหน่อยดีกว่าว่าถึงไหนกันแล้ว
เข้ามาก็ต้องถามหาเจ้าของบ้านกันสักหน่อยครับเฮ้ยมีบอดี้การ์ดด้วยเหรอเนี่ย
เอาไงดีครับแม่ ดำด
เชื่อแล้วล่ะครับว่าเมนูตำเจียวเนี่ยเขาทำกันแทบทุกบ้านจริง
เข้าบ้านไหนก็มีครกเต็มไปหมดล่ะครับ
จะล่วงแล้วก็ไม่ได้นะคะคุ
ได้ครกมาแล้วล่ะครับไหนลองนับดูหน่อยสิเฮ้ย
ไม่นับสักหน่อยเหรอแม่วัยรุ่นใจร้อนจริงๆ
ได้ครกมาเยอะเลยล่ะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยหากันต่อเลย
อ้าว ไป อ้าวรถไม่ติดรถไม่ติด เฮ้ยสส
สตาร์ทไม่ติดเอายังไงดีล่ะครับทีนี้
แต่ในระหว่างที่ทีมสีฟ้ากำลังแก้ปัญหากันเนี่ย
ขอกลับไปดูทีมสีส้มกันหน่อยก็แล้วกันนะ
ยังไม่วายครับตอนเข้าปีนไม่ได้ขอปีนตอนกลับสักหน่อยก็แล้วกัน
สรุปได้เท่าไหร่แล้วครับพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสี่สิบห้า สิบห้า
เอาละผมว่าน่าจะพอละรีบกลับไปก่อนเลยดีกว่า
ทีมสีส้มนี่เขาพอใจในปริมาณครกที่หาได้แล้วล่ะครับ
แล้วทีมสีฟ้าล่ะสตาร์ทรถติดหรือยัง
เฮ้ยนี่เข็นกันเลยเหรอเนี่ยจะถึงอบตไหมล่ะครับวันนี้

เป็นลมเลยล่ะครับใครก็ได้ช่วยแม่เขาด้วย
เจอแล้ว หนึ่งสองสาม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

ตอนนี้ทีมสีฟ้าก็พอใจในปริมาณครกแล้ว

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็กลับไปแข่งขันกันทำ
ตำเจียวกันได้เลย

เท่ากันเป๊ะๆสิบห้าลูก

ตำเจียวเกาะหวายแซ่บหลายครก

เอาเลยครับเอาเลย
และเมื่อ พี่ลิง ของเรา ให้สัญญาณเริ่ม ต้นการแข่งขันด้านนี้แกะแล้วนะฮะ แกะแล้ว
แม่ทั้งสองทีมครับก็ไม่รั้งรอ
แกะพริกเผาหอมเผาและแกะเนื้อปลาออกจากกล้าง
ตำเจียวต้องครกดูสะอาดไม่ใช่เลอะเทอะเปื้อะเปื้อน
ตำไม่แหลกแล้วก็รีบให้เสร็จนะฮะ
เราจะให้เสียคะแนนเลย
หมายถึงว่าครกนั้นเนี่ยพ่ายแพ้ไปเลย

ต้องมีความสมบูรณ์แบบการเป็นตำเจียวที่ถูกต้อง
เดี๋ยวท่านนายกจะเป็นคนบอกว่าอันนี้ผ่านไม่ผ่าน
ฟังแล้วดูท่าจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ
ต้องเร็วด้วยและสวยงามน่ารับประทานอีกต่างหาก
แต่ก็เพื่อความสะดวกของแม่ครับ
งานนี้เนี่ยพี่ต๊อกคนเก่งของเราขออาสาช่วยเหลือแม่ทั้งสองทีม

ไปส่งให้ท่านนายกตรวจ
และรีบไปหยิบครกใหม่มาให้แม่แม่เขาตำ

สีส้มเสร็จแล้วอ้าวพี่ต๊อกไป
มันช่างดูอลละหมานจานเด็ด

บอกเลยว่าเหนื่อยแทนพี่ต๊อกครับ

อันนี้ไม่โอเคนะฮะ ใส่น้ำเข้าพอดี

น้อยไปหรือเปล่า

มาแล้ว

แหม โอ้โห

เห็นแล้วบอกตรงๆครับว่าเสียวจริงๆครับ

เร็ว

คุณต๊อกเอาครกไปให้ไม่ทันเลยนะครับ
โอ้โหเริ่มมาอีกแล้วนะฮะ

นี่ก็ลีลาดีอีกคนนะเนี่ย
เป็นเนื้อคู่กับแม่ท่านเมื่อกี้นี้ใช่ไหมล่ะครับ
พี่ต๊อกควงครกแม่ยกควงสาก

ทีมสีส้มทำไปได้ห้าครก
ส่วนสีฟ้าก็ตามมาติดติด
ตอนนี้ บรรยากาศ เริ่ม ตื่นเต้น ขึ้น เรื่อยๆ แล้วล่ะครับ อีกสี่นาที จะหมด เวลาแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว
วินาทีสุดท้าย สามสิบวินาทีสุดท้ายพร้อมแล้ว

สี่สามสองหนึ่งศูนย์ เอาละครับผมทีมสีฟ้านะครับมีทั้งหมดเจ็ดครกนะครับ
ทำไม่สำเร็จนะครับท่านนายกไม่ให้ผ่านไปสองครกนะครับ
เหลืออยู่แค่ห้าครกนะครับ
มาทางด้านนี้นะครับชัดเจนเห็นง่ายเหมือนกันนะครับ
ครกทำเสียหายไปแค่หนึ่งครก
เหลือหกครกนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีมสีส้มด้วยนะครับ
ที่ชนะไปอย่างฉิวเฉียดด้วยคะแนนหกต่อ
ทางรายการอบตมหาสนุกและช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นะครับ
มอบเงินให้หนึ่งหมื่น
รับไปเลย
เดี๋ยวกลับมาในช่วงอบตขอแรง

มหาสนุก